คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์จอดรถไว้หน้าบ้าน
แต่เจอรถคนอื่นมาเสย
คุณผู้ชมกล้องวงจรปิดจับภาพได้ชัดเจน
ลักษณะการเสยเสยแบบขึ้นไปทั้งคันเลยนะฮะ ใช่
โอ้โหมาอีท่าไหนถึงเสยอีท่านี้คุณ
มันเสยแล้วมันก็พลิกตะแคงค้างเติ่งอยู่แบบนี้
แล้วคนขับพยายามจะประคองรถต่อไป
จะประคองไปสองล้อมันก็ไม่ผ่านคุณ
นี่คือระบบต้องเป็นขับเคลื่อนสองล้อข้างเหรอ?
ล้อหน้ากับล้อหลังฝั่งขวาอย่างนี้

กล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งบันทึกภาพไว้ได้นะฮะ

ขับพุ่งมาชนรถเก๋งสีดำก่อนนะฮะ
ที่เขาจอดไว้ตรงหน้าบ้าน
รถเก๋งสีแดงตะแคงข้างเกือบจะหู

แต่ว่าทีนี้ฮะก็ประคองรถได้แบบนี้ครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงตีสามกว่า
วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะฮะ

เหตุเกิดที่บ้านน้องชายในหมู่บ้านแห่งหนึ่งคลองสาม

คนขับคันสีแดงทำไมรู้ไหมคุณ

เพราะว่าคนขับรถคันสีแดงรับผิดชอบทั้งหมด
ส่วนผมนำคลิปมาลงไว้เพื่อเตือนสติตัวเอง
แล้วก็เตือนสติให้คนที่ดูคลิปด้วยนะฮะ

บอกว่าควรจอดในบ้านนะน่าจะปลอดภัยที่สุด
แล้วก็เจอแบบนี้คงไม่กล้าจอดรถไว้หน้าบ้านอีกเลยนะฮะ
แต่การจอดหน้าบ้านแบบนี้มันก็เป็นปกตินะคุณนะ
บ้านบางบ้านมาจอดแต่ใครจะรู้ว่าโอ้โหมีคนเมาขับมาเสยนะฮะ
ทีมข่าวสอบถามไปยังผู้โพสต์ให้ข้อมูลกับเรา
บอกว่ารถน้องชายคันดำเสียหายไม่มากครับ
ก็จะไปเสียหายตรงช่วงหน้าฝากระโปรงนะฮะ

ส่วนคนขับรถเก๋งสีแดงเมาจริง
น้องชายได้ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้แล้วนะฮะ
ส่วนเขาจะถูกเอาไปตรวจสอบปริมาณแอลกอฮอลก็ว่ากันไป
แต่คนขับรถเก๋งสีแดงเขาก็รู้ตัวนะ
เขาก็ยอมรับผิดชอบค่าเสียหายทั้งหมดฮะ
ทีนี้รถดำก็ต้องขึ้นรถอะไรนะรถยก